เห็นก็เป็นแอ่งน้ำแบบแอ่งน้ำขังอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

มันแป๊บไฟมันช็อตอยู่อะ

ไม่เดี๋ยวแล้วสายไฟ

คุณผู้ชม นั่นน่ะสิมันน่าสงสัยว่า
มันมาจากไหน คือหรือว่ามันอาจจะร่วงลงมา

ยังไงอะพี่ โอ้โหแล้วคนเห็น
ต้องเลี่ยงเลยนะเดินผ่านไปนั้นต้องเบี่ยงเลย

เจ้าของร้านขายรถบ้านที่อยู่แถวนั้นครับ
ชื่อพี่สุนทรเนี่ยบอกว่า

ทีนี้พอเดินผ่านแอ่งน้ำเนี่ย

ก็เลยเดินเข้าไปดูเห็นควันลอยแบบนี้

มันพุ่งออกมาแบบนี้ เขามองดูใกล้ใกล้

แต่พอรถขับผ่านไปผ่านมามันไป เหยียบ อ๋อ เหรอ

สุนทรเขาบอกแบบนั้นนะคือสายไฟน่าจะฝังอยู่
แต่พอรถมันหลายคันหลายคันเหยียบ

แล้วเป็นแอ่งน้ำพอดีก็เลยเกิดไฟช็อต
พี่สุนทรบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ

เรื่องต้นคาดว่าเป็นสายไฟส่องสว่างริมทาง

เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
จะให้เจ้าของสายเนี่ยมาแก้ไขต่อไปครับ
เอารีบเลยนะเพราะว่าข่าวที่เราเห็น
คนไปยืนเกาะเสาไฟนะฮะ
ที่ไม่รู้ว่าไฟรั่วก็ตายมาแล้ว
คนที่ไปเหยียบไปจับเอาไอ้ไฟที่ล่วงมาจากพื้นดิน

อย่าให้เหตุการณ์นี้ต้องมาอ่านข่าวแบบนี้อีกนะครับ